มีเรื่องต้องให้เมาส์กันอีกแล้วสำหรับพระรองหน้าไทย
อักษรย่อบ่อใบไม้
ที่พอดังแล้วลืมตัวลืมติง

โด่งดังจากการเล่นละครก็เหมือนคุณถ่ายแบบ
แถมยังเป็นขวัญใจของบรรดาเก้งกวางชาวสีม่วงอีกด้วย
แต่ที่ไหนได้เพิ่งมาทราบเหมือนกันว่า
ยายพระเอกหน้าไทยคนนี้ก็มีรสนิยมคุณ

ชอบเล่นผัดไทยและใส่ใจประตูหลังซะเหลือเกิน
งานล่ามาแรงล่าสุดมีเรื่องเมาส์ว่าพระรองหน้าไทยคนนี้

งานนี้ทำเอาคุณพี่ไฮโซถึงกับเดือดลุกเป็นไฟ
เพราะก่อนหน้านี้มีการออกใบเตือนแล้วว่า